เขาบอกว่าถึงแม้จะเจอโควิดสิบเก้าเล่นงาน
แต่ก็ขายราคา เดิม เก้าสิบ แปดบาท กับ การทานแบบ บุฟเฟ่ อ๋อ ตอนนี้จะ มีการปรับ ราคาขึ้นไหมครับ ช่วงนี้

น้ำเงี้ยวแกงไตปลา
น้ำยากะทิน้ำยาป่าแกงเขียวหวานไก่
แกงเผ็ดเนื้อปลาหรือไก่

กิน ขนมจีน กับน้ำพะโล้ กินขนมจีน กับน้ำ พะโล้
แล้วเขาบอกว่าจะมีเมนูพิเศษให้ทุกวัน
วันละหนึ่งเมนูแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร

แล้วน้ำแกงขนมจีนของเขาทุกเมนูมันเด็ดจริง
แล้วที่สำคัญไอ้ที่ว่าให้จุกแน่นก็คือผัก
ผักสดไปตักกินได้แบบไม่อั้น
ผมแนะนำนะคุณเอามายองเน็ตไปด้วย

ผักใส่ขนมจีน ไม่ได้เป็นผักสลัด

จริงในสมัยเด็กเคยทำนะตอนแบบวัยรุ่น คือกินแบบไม่อิ่ม นี่ไง
เป็นดิฉันเป็นแบบร้านนี้ดิฉันจะติดหน้าคุณไว้ข้างหน้าแล้วเขียนกากบาท
ตอนนั้นเด็กมัธยม จริงไปกินบุฟเฟ่ต์อย่างนี้แล้วพกแอบพกมายองเนสเข้าไปด้วย

แต่เดี๋ยวนี้ร้านเขาก็จะแบบว่าห้ามอยู่แล้วไง

อะไรที่มันไม่ดีไม่ต้องจำนะคุณผู้ชม
แต่มีโอกาสก็แวะไปทานนะบุฟเฟ่เก้าสิบแปดบาทรวมน้ำนี่เด็ดจริงๆนะจ๊ะ